คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วกันหน่อยนะคะ

ก่อนหน้านี้เราเห็นข่าวพ่อแท้ข่มขืนลูกในไส้
ล่าสุดเกิดเหตุการณ์นี้อีกแล้วนะคะแต่คราวนี้เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ
ข่มขืนลูกอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
แล้วน้องป่วยเป็นออทิสติกด้วยนะคะ
ล่าสุดแม่ของน้องเนี่ยพาน้องไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พ่อเลี้ยงใจร้ายชั่วคนนี้เนี่ย
ไปกระทำย่ำยีน้อง ก่อนหน้านี้หนึ่งมกราคมหกสิบก็เคยไปข่มขืนน้องมาแล้วนะคะใช่ครับ
จนกระทั่งผู้เป็นแม่จับได้นะครับว่าสามีใหม่ของเธอข่มขืนลูกแท้ของเธอ
แล้วก็ต้องพาลูกสาวของเธอไปตัดมดลูกทิ้ง ไม่ให้ตั้งครรภ์ เพราะกลัวว่าน้องเนี่ย
ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดเนี่ยแม่ได้พาน้องไปแจ้งความแล้วแม่เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
เธอก็ยากจนอาชีพก็ไปรับจ้างเขาทั่วไปตามปกตินี่แหละค่ะ
เป็นคนหาเช้ากินค่ำกว่าจะกลับบ้านก็มืดค่ำแล้วนะคะ
แล้วก็ทุกวันเนี่ยคือน้องอายุสิบเจ็ดปีที่ป่วยเป็นออทิสติกเป็นลูกสาวเนี่ย
เวลาน้องกลับบ้านเนี่ยก็จะมานั่งรอมานั่งรับคุณแม่ที่บริเวณหน้าบ้าน
เป็นแบบนี้ปกติทุกวันแต่ปรากฏว่าวันเกิดเหตุคือสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แม่กลับมาจากรับจ้างแล้วไม่เห็นน้องน้องไปไหน
ทำไมไม่มานั่งรอที่หน้าบ้านเหมือนปกติทุกวัน
ก็เลยไปตามหาโอ้โหเห็นภาพเนี่ยแทบช็อกค่ะ
เห็นคาตาเลยนะฮะว่าพ่อเลี้ยงกำลังข่มขืนน้องอยู่
ก็เลยตัดสินใจนะคะเข้าแจ้งความกับตำรวจ
คือแจ้งความช้าแหละค่ะก่อนหน้านี้วันที่เกิดเหตุก็คือสองพฤศจิกายน
พอแม่เห็นก็เลยไล่พ่อเลี้ยงออกจากบ้าน
และวันที่เกิดเหตุไม่ได้แจ้งความทันทีนะ
กว่าจะมาแจ้งความคือเก้าพฤศจิกายน
ผ่านไปเจ็ดวันผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ

ก็คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าก็กลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัย
เพราะว่าหลังจากที่ไล่พ่อเลี้ยงคนนี้ออกจากบ้าน
พ่อก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะมาด้อมมองกลัวว่าตัวเองกับลูกเนี่ย
จะได้รับอันตรายก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ
และอย่างนี้ฮะพ่อเลี้ยงนะก่อนจะถูกไล่ออกจากบ้านนะ
กราบอ้อนวอนกราบเท้าภรรยานะครับไม่ให้ถูกไล่ออกจากบ้าน
แต่ปรากฏว่าพอถูกไล่ไปแล้วนะคุณ
ชาวบ้านแล้วก็ตัวผู้เป็นแม่ตัวภรรยาเองเนี่ย

เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา

คมคู่คนในบ้านนะฮะข่มขู่ภรรยา
ทีนี้แหละตัวภรรยาก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความเลย

คุณผู้ชมจริงแล้วคุณแม่เองก็เคยมีประสบการณ์แล้วนะคะ
มกราหกศูนย์ลูกเลี้ยงขออภัยลูกตัวเองก็เคยถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนแล้ว
แล้วก็ครั้งนั้นพาน้องไปตรวจร่างกายล่าช้าเหมือนกันนะคะ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถตรวจพบเรื่องของคราบอสุจิ
ทีนี้เนี่ยเวลาตำรวจทำสำนวนเนี่ยพอส่งสำนวนไปให้อายการอายการสั่งฟ้องเนี่ยนะคะ
ศาลจังหวัดสะแก้วเนี่ยล่าสุดเขายกฟ้องนะคดีนั้นเนี่ย
เพราะว่าสำนวนมันอ่อนหลักฐานมันอ่อน
เนี่ยครั้งนี้ก็เหมือนกันแม่ก็พาน้องไปตรวจร่างกายล่าช้านะ
เพราะว่าพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
พอไปตรวจสอบคุณหมอบอกว่ามีร่องรอยการข่มขืน
การถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงแต่ ไม่พบคราบอสุจิอะค่ะ
คราบอสุจิในช่องคลอดมันไม่มีแล้วอะค่ะ
ทีนี้มันก็เลยจะกลายไปเป็นเหมือนครั้งก่อน

แม่ของผู้เสียหายบอกด้วยนะคะอย่างที่เล่าไปก็คือ
มกราคมปีที่แล้วเนี่ยสามีใหม่ก็เคยกระทำย่ำยีน้องแบบนี้เนี่ย
แล้วสารก็ยกฟ้องนะคะและได้พาลูกไปตัดมดลูกทิ้ง
เพื่อป้องกันการตั้งคันแต่สามีใหม่เนี่ยมากราบขอโทษไง
ใช่แม่ก็ให้อภัยก็ให้อภัยนะครับมากราบขอโทษยังไง
ก็ใจอ่อนไงคุณเพราะว่าบอกว่าก็แก่กันแล้วทั้งสองคน
ก็ยังอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าครั้งนี้แม่ยังไงก็บอกเลยนะคะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จะไม่ให้อภัยอีกแล้วนะคะ ใช่นะครับตอนนี้ทางศาลก็อนุมัติออกหมายจับแล้ว
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป